เมื่อวานนี้เนี่ยติดเชื้อรายใหม่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า รายนะครับ
เป็นผู้เสียชีวิตไม่ดีเลย
สถิติใหม่ที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น

คุณผู้ชมครับส่วนประเด็นใหญ่รายวันอยู่ที่แอปหมอพร้อม

เขาให้ชะลอการลงทะเบียนไปก่อนแล้วไอ้การลงทะเบียนเนี่ยไปใช้
แอปอื่นที่จังหวัดของท่านเนี่ยนะฮะเปิดให้ใช้เดี๋ยวเราจะ
เลียงให้ฟังโดยเขาจะใช้แอปหมอพร้อมยังใช้อยู่นะ
ใครที่ลงทะเบียนเอาไว้ไม่เป็นไรใช้ต่อไป
แต่ว่าเขาจะไปใช้ในภาระอื่นนะครับ
เอาล่ะในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะครับ
โศกสบคแถลงบอกว่า
ที่ประชุมสบคนะครับที่มีพลเอกนัทพลนาคพาณิชย์
เลขาธิการสภาความมั่นคงในฐานะ
พอสบกสบค ประชุมเรื่องโควิด สิบเก้า สอง ประเด็นก็คือ
การลงทะเบียนและการแจกจ่ายวัคซีน
โดยเรื่องการลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนใหม่นะครับ
ขอให้ชะลอการลงทะเบียนผ่านแอปหมอพร้อมไปก่อน
เพราะอะไรเพราะบอกว่าที่ผ่านมาในแอปหมอพร้อมทำสามหน้าที่
การลงทะเบียน สอง การติดตามผลหลังการฉีดวัคซีนและผลข้างเคียง
การออกใบรับรองการฉีดวัคซีนนะครับ

ส่วนการลงทะเบียนเนี่ยนะ ไปให้ใช้แอปพลิเคชันของแต่ละจังหวัด
มีอะไรบ้างปุ้ยเดี๋ยวถ้าพี่ไม่มีอะไรปุ้ยเสริมนะ

นนทบุรีมีนนพร้อมกรุงเทพจะผ่านไทยร่วมใจ
ส่วนคนที่ลงทะเบียนวัคซีนผ่านหมอพร้อมไว้แล้วเนี่ย
ก็เอาตามนั้นส่วนที่พี่ที่ไหนมีอีกบ้าง
มีภูเก็ตค่ะภูเก็ตเนี่ยเขาเปิดเว็บไซต์
ส่วนจังหวัดอื่นเดี๋ยวรอดูความคืบหน้า
ส่วนแผนการแจกจ่ายวัคซีนปรับให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน
จากเดิมที่หลักการก็คือจะจัดสรรตามโคต้าการจองใช่ไหม
ปรับ แล้วนะคุณผู้ชมปรับแล้วปรับเป็นการจัดสรรตามสถานการณ์ครับ ค่ะ
โดยพิจารณาเรื่องอะไรบ้างสถานการณ์ที่ทางรัฐบาลบอก
คือหนึ่งการติดเชื้อสองคลัสเตอร์ใหญ่ๆกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเฉพาะ
แล้วก็มุ่งเน้นไปที่แง่เศรษฐกิจด้วยนะครับ
สังคมด้วยและการท่องเที่ยว
แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังสิ่งที่คุณอนุคุณอนุทินให้ข้อมูลหน่อยก๊อฟ ปุ้ย อืม
แล้วมองเห็นว่าสัญญาณมันเป็นยังไง
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐ
โดยกระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่เป็นฝ่ายปฏิบัติ
ที่จะต้องทำตามนโยบายจากสบค ที่ให้จัดวัคซีนไปที่ไหน
อย่างกรุงเทพมหานครให้ลงทะเบียนผ่านไทยร่วมใจ

หรือร้านสะดวกซื้อเพราะกรุงเทพมหานครมีสิทธิบริหารจัดการด้วยตัวเอง
กระทรวงสาธารณสุขไปเกี่ยวข้องไม่ได้
เดือนมิถุนายนและกรกฎาคมกรุงเทพมหานครขอวัคซีนมา ห้า ล้านโดส
ทางกระทรวงและกรมควบคุมโรคมีหน้าที่ส่งให้ตามคำสั่ง
สบคปฏิเสธไม่ได้
มันเป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิบัติจริงของกระทรวงสาธารณสุข

มันแปลกนะคะคือปกติเนี่ยเวลาเกิดสถานการณ์ที่มันเป็นวิกฤตแบบนี้เนี่ยภาค
ทุกภาคส่วนต้องทำงานลักษณะคือ
บูรณาการบูรณาการแปลว่าอะไรท่านไม่สามารถทำงานแยกส่วนได้นะ
โอเคจริง ใช่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนำนโยบายไปปฏิบัติ ตรวจ สอบหลักเกณฑ์
แต่ท่านก็ต้องไปรับรู้นโยบายไหมล่ะถูกไหมคะ
ถ้ากระทรวงไม่รู้แล้วประชาชนจะรู้ได้อย่างไร
มันก็เลยทำให้การสื่อสารกับประชาชนมันผิดพลาดในหลายครั้งเลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของแอปพลิเคชันหมอพร้อมที่บอกว่า
นายกสั่งชะลอออกไปก่อนท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ท่านไม่ต้องลงทะเบียนเพื่อที่จะรับการฉีดวัคซีน
แอปพลิเคชันหมอพร้อมแล้วนะคะ
ท่านไปติดตามที่จังหวัดของท่านว่าเขาเปิดแอปพลิเคชันใหม่ไหม
เว็บไซต์อะไรให้ไปลงตามจังหวัดของท่าน
หมอพร้อมใครที่ลงไปแล้วก็ตามนั้นใช่ไหมคะพี่เบิร์ต
ใช่ อ่า ผมชื่นชมนะอย่างนนพร้อมเนี่ย

นนพร้อมมีหลายช่องทางไม่ต้องพึ่งแอป
จะไปที่ อะไรอะส่วนที่เปิดให้บริการพวกอสมพวกอะไรอย่างนี้

ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับท่านผู้ว่าหรือ

ก็ให้คนไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนได้เหมือนกัน